ได้ดูเรื่องราวความน่ารักของคุณยายสองท่านไปแล้ว

ไปดูความน่ารักความเก่ง
ความดีของนักเรียนชั้นมหนึ่งกันบ้าง

เพราะว่าไม่คิดจะได้ไม่คิดว่าจะได้คืน

ตอนที่เงินหายทุกข์มาก ปฏิญาณตลอดว่าถ้าเจอตังค์ จะคืนได้ก็จะคืน
นี่นะคะคุณดวงเดือนสมศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวตำบลเกาะพยามอำเภอเมืองระนองค่ะครับ
พูดไปก็ร้องไห้ไปด้วยความดีใจนี่นะคะ
เพราะว่าทำเงินหายแล้วก็ได้เงินคืนเงินเนี่ยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
หายไป เยอะนะคุณ มาก เกือบเกือบสามหมื่น เยอะ
ทำงานเท่าไหร่หรือถึงจะได้ พอได้เงินคืนแบบนี้นะคะอืม
ก็เลยตบรางวัลให้กับเด็กชายชัยมงคลพันวิไล
นักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทาราม
ที่เก็บได้ถือว่าเป็นการตอบแทน
เป็นการให้รางวัลในการทำความดีค่ะ
ที่เขาต้องคืนเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเงินหาย
เขารู้สึกเสียใจหรือเสียดายว่าเงินของเขาหายเนี่ย
ทีนี้เมื่อเขามาพบเงินของคนอื่น
เนี่ยเขาก็นึกถึงตัวเองว่า
ถ้าเกิดเขาเงินเขาหายเนี่ย

นี่ไงเข้าใจหัวอกคนที่เคยทำเงินหาย
เด็กสมัยตอนผมเป็นนักรงนักเรียน
คอทรงคอซองแบบนี้ก็เคยทำเงินหาย

หายก็คือหายแต่ผมมีวิธีไง
ยังไงคะ เพราะว่าเด็กถ้าใครจำกันได้
พกเงินเนี่ยนะมันก็จะต้องมัดเอาไว้ตามทรงตามเสื้อ
ด้วยยางหนังยางเนี่ยมัดเอาไว้แบบนี้เลย

ก็เลยไม่หายแล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันเอาออกยาก

มัดในกระเป๋ากระโปรงคุณเคยไหม

คือจะใช้เงินคุณต้องเปิดกระโปรงเหรอ?

แหมเอางี้กลับมาดีกว่า
มาดูเรื่องของเด็กชาย

เขาบอกว่าเงินนี้ได้มาจากการขายยางพารา
พอขายได้แล้วก็ตั้งใจจะเอามาซื้อของ

พอตอนเช้าไปส่งลูกที่โรงเรียน
ทำกระเป๋าตังค์หล่นไม่รู้ตัว

กระเป๋าไม่เจอไปไหนล่ะตกอกตกใจนะคะ
ส่วนทางด้านนางชัยศรีแสงศึกรองผู้อำนวยการ
ด้านการศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทาราม
โรงเรียนของน้องเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะทำประกาศนียบัตรให้กับน้อง
เพื่อเป็นการเชิดชูทำความดี
ให้เป็นแบบอย่างของนักเรียนคนอื่นต่อไป
คุณชนะได้เกียรติบัติกับเขาบ้างไหม

ได้ ได้ก็ได้ ได้ รับการชื่นชม เรื่อง ดีๆ ผมก็ทำ เคยไหม เด้อได้ใช่ ไหม อ๋อ ตอน เด็กๆมันจะมี
อีกวิธีหนึ่งก็คือให้เราเขียนในสมุดทำความดี

ตอนเด็กดิฉันเก็บเงินได้๑บาทสองบาทดิฉันก็เขียน
ผมก็เคยเขียนสมุดผมนี้นะไม่ว่างเลย